รู้กันอยู่นะฮะว่าเมื่อคืนนี้หลวงพี่อุเทนเนี่ย
พาโยคีปอและโยคีเบิร์ตรวมถึงคณะญาติธรรม

แต่ว่าพอขึ้นดึกดื่นแบบนั้นฮะ

ทีนี้ไปเจอต่อชะดอเขาก็ห้ามปรามเอาไว้

เราได้คลิปนี้มานะฮะจะเห็นนะฮะว่า
หลวงพี่อุเทนกำลังพาญาติธรรม

พี่พี่นิดพี่

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะสาธุ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเปิดให้ก็ได้ สาธุ ตรงนี้แรงงานแรงงานต่างด้าวมันจะ
เข้ามาผมเกรงว่าจะผสมมาด้วย ผสมมากับชุด ค่อยนะครับ
คนที่มุดผ่านไปเมื่อกี้คือใครฮะเบิร์ต

หลังจากเบิร์ดเนี่ยนี่เบิร์ดก่อนนะ

จะมีคนชุดขาวข้างหลังนู้นอีก

มีปอมาแล้วคือในคลิปเป็นคณะทุดงของหลวงพี่อุเทน
โยคีปอลโยคีโรเบิร์ตและคนอื่นอีกเยอะเลยนะคุณนะ
อันนี้เป็นขาลงจากเขากระโจม
เป็นการเดินลงจากเขากระโจม
แล้วก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อชดเขาคอยดูอยู่
บอกว่าเชิญหลวงพี่ออกจากพื้นที่นี้ตรงนี้หน่อยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงค่ำคืนมันอันตราย
แล้วก็ตอนนี้ก็ปิดตรงทางเดินข้ามพรมแดนตรงนี้แล้ว
ทางเดินตรงนี้มักจะมีการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายจำนวนมาก
ทีนี้ก็ต้องมีการไล่ออกจากพื้นที่

เจ้าหน้าที่เชิญออกดีกว่า นิมนต์ออกดีกว่า ค่ะ
นิมนต์ออกครับเพราะว่าขึ้นไปตรงนี้มันอันตราย
ใช่นี่ดิฉันฟังคุณสืบสกุลเล่าข่าวแต่ตาดิฉันมองอะไรรู้ไหม

แต่เมื่อกี้ก็เห็นภาพตอนที่ถือไม้เท้าอะค่ะบาร์มันบัง
มีภาพนั้นอีกทีหนึ่งไหมตอนที่ถือไม้เท้าแบบยัน
ยันใส่รองเท้าไหมคุณผู้ชมช่วยดูช่วยดูตรงนี้หน่อยค่ะ เนี่ยเนี่ยอะไรลงละใส่ไหมคุณสืบสกุล เอา ขอดูหน่อย ใส่สิครับ
แล้วตอนไหน ไม่แต่ว่าตอนนี้คือเรื่องประเด็นรอง

ก็ใส่ได้ เออเขาบอกว่าไม่ได้ถอดตลอดนะ ก่อนหน้านั้นที่ว่าจะเคร่งครัดถึงขนาดถอดรองเท้าเดินอะไรเงี้ยก็อนุ อ๋อ เออ
รวมกันได้ แล้วก็เรื่องนั้นด้วยคุณในโซเชียลเขาก็ถามเหมือนกันว่า

โยคีปอก็ดูตอบตอบสิ่งที่โซเชียลสงสัย
ทีนี้เขาก็เลยเอ๊ะแล้วโยคีปอลรู้ได้ยังไงล่ะ
ว่าโซเชียลเขาโจมตีประเด็นที่เป็นการจัดฉากปักกรดถ่ายรูป
แสดงว่าไม่ได้ตัดจากโลกจริงหรือเปล่า
ยังเอามือถือขึ้นไปส่องดูโซเชียลหรือเปล่า
ทั้งที่มีไฟฉายส่องทางด้วยซ้ำ
คือหลวงพี่อุเทนบอกว่าเอามือถือไปเพราะจะได้เปิดไฟฉาย
แล้วก็ส่องดูทางทางตรงนั้นมันมีงู
ก็นี่ก็มีไฟฉายไงคะ

ว่าไหนว่าจะตัดขาดนะยังมีมือถืออยู่เลย
จบไหมจบเรื่องนี้นะคะ